มาจ้าทัวร์ถล่มดาวติ๊กต็อก
นี่รถสตาร์ทเครื่องนะรถทัวร์เตรียมบึ้นเลยนะ
ใบเลยเหรอใบเลยเหรอแต่ไม่ต้องถึงดอ
เขาไปกันก่อนหน้าแล้ว นะอันนี้เขาบอกว่าอยากจะไปเที่ยวสุสานหอย ครับ
สองท่านเคยไปไหมคะ ผมยัง ผมเคยไปแต่ไปแล้วก็แวะได้ไม่นาน อืม
บางคนไปแล้วก็ขับผ่านไปเฉยหรือบางคนอาจจะไม่รู้จักเลยก็ได้
แต่มันกลายมาเป็นที่รู้จักแล้วแหละตอนนี้
เมื่อมีคนไปทำคลิปแล้วบอกว่ามาเที่ยวที่นี่
แล้วเขาอธิบายสุสานหอยไว้ว่าอย่างไรลองดูทำไมทัวร์ถล่ม

เนี่ย เดี๋ยวกูจะตามไปดูว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วมันเป็นยังไง
สุสานหอยมันเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
เดี๋ยวก่อน มานี่มานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว
ไปเจอกันค่ะที่สุสานหอย
มาถึงแล้วค่ะสุสานหอยเข้ามานี่
คือกูอยู่พังงามาตั้งแต่เกิดแล้วกูไม่เคยมากระบี่ที่ตรงนี้
มันเหมือนปูนซีเมนเททับกันมา
ดูถนนซีเมนต์แถวบ้านก็ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้ยสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วเอาไปพูดแบบนี้ทัวร์จะไปทางไหนล่ะจ๊ะนะคะ
คนนี้เหมือนถ่ายแบบนี้ถ่ายคลิปนะอาจจะทำคอนเทนต์ใด
พาเที่ยวทั่วไปชวนไปเที่ยวที่สุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปี
ที่ตำบลสายไทยอำเภอเมืองกระบี่ตัวอย่างซาก ดึกดำบรรพ์
อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาตินะคะหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีค่ะ
โอ้ยเนี่ยพอไปถึงก็วิจารณ์ยับเลยบอกไม่เห็นจะมีหอย

เสียเวลามาเที่ยวดูปูนซีเมนที่บ้านดีกว่า
และบ่นต่อด้วยว่าค่าเข้าชมสี่สิบบาทเอาไปซื้อขนมกินคุ้มค่ากว่า

แล้วก็บอกนะคะบอกว่าอย่ามาเลยแนะนำแบบนี้ซะด้วยนะ
ชาวเน็ตเนี่ยโอ้โหเข้าไปถล่มกันเต็มเลย
เขาบอกว่าสถานที่แห่งนี้มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ
ติดอันดับแหล่งท่องเที่ยวที่คนทั่วโลกรู้จักด้วยซ้ำ

คอนเทนต์แบบนี้ไม่สร้างสรรค์และไม่ส่งเสริมการท่องเที่ยว
ทีนี้ไอ้สิ่งที่เขาพูดในคลิปที่เขาบอกว่า
มันเหมือนปูนซีเมนกลับไปดูที่บ้านดีกว่า
เอาอย่างนี้ขวัญขอเพิ่มข้อมูลนะคะ

ครับ ขวัญได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของอบตสายไทยที่จังหวัดกระบี่
เขาให้ข้อมูลของสุสานหอยเจ็ดสิบห้าล้านปีเอาไว้ว่า
สุสานหอยแห่งนี้มันเป็นซากดึกดำบรรพ์นะคะของหอยน้ำจืดชนิดต่าง

ซากหอยเนี่ยมันทับถมกันแล้วมันก็เลยจับตัวกลายเป็นหินแข็ง
จะเป็นหินเป็นชั้นชั้นสลับกันถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเนี่ย
ก็เลยเป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดกระบี่นั่นเอง
นี่เขาบอกว่ามันจะมีแผ่นหอยที่เกาะตัวกันจนแข็งเป็นหิน
หินเนี่ยมันจะสลับกับชั้นของถ่านลิกไนท์หนานะคะแล้วก็ถูกยกตัวขึ้นมา
ทีนี้เวลาเราไปถึงบางคนไม่รู้ก็จะเห็นว่าอุ้ยทำไมไอ้พื้นมันเหมือนพื้นปูน
ซีเมนต์เพื่ออะไรมันคือการทับถมของซากหอยนั่นเอง อะ อืม
ขวัญเพิ่มเติมข้อมูลให้เท่านี้เผื่อใครที่ยังไม่รู้แล้ว

คือการทำคอนเทนต์ในโลกออนไลน์ทุกวันนี้คุณผู้ชมมันมีหลากหลายรูปแบบ
คอนเทนต์เนี่ยเป็นเชิงลบ เราพูดไปเราไม่รู้ หรอกว่าตัวอย่างซาก ดึกดำบรรพ์
ผลกระทบเนี่ย มันไปกระทบใครบ้าง
ใช่แนะนำแบบนี้นะก่อนเราจะไปเที่ยวที่ไหน
โดยเฉพาะสถานที่สำคัญนะคะทางธรรมชาติ
ศึกษาข้อมูลก็ได้ศึกษาข้อมูลไปก่อน
ว่าที่ที่เราจะเที่ยวอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรออ๋อ
แล้วแน่นอนเชื่อว่าคุณจะตื่นตาตื่นใจถ้าคุณได้มีได้รู้ข้อมูล
ครับ มีตังค์อย่างเดียวเที่ยวไม่ได้นะ

ชาวเน็ตทัวร์ลงไม่เท่าไหร่แต่คนในพื้นที่ที่เขาขายของกัน